เจ้าค่ะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยมีคนท้องแต่ไม่มีคนรับค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ ใครเนอะเหรอคะ ก็เพราะหนุ่มนุกนะสิท้องไม่มีปลายเอ้ยเป็นยังไงน่ะเหรอ ไปดูไปดูค่ะ
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อ เธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายๆเหรอ ก็รู้ว่าฉันผิด ก็แน่นอนความผิดของเธอ ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว
แม่น่ารักแบบนี้เอฟซีถึงได้
รักถึงได้หลงใช่ไหมคะคริคริ
เจาะแจ๊ริมจอ